เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเดี๋ยว

บ้าง

ค่ะ

ผู้ใหญ่ของทาง ก็ รับผม

ก็มี คลับจาก

มากอะทุกคนที่มา ก็อย่างแรก

มาตลอด แล้วก็มีรวม
ด้วย อนุญาตปรับใหม่นะคะ เดี๋ยวแป๊บ

อันนี้หรือเปล่าหมายเลขหนึ่ง
อ๋อนี่ค่ะ โอเคถือแบบนี้เลย Hello. ฮัลโหล ค่ะ ชัด Test, test.

ท่านเลย ที่สนับสนุนมาริยามาตลอด รวมด้วยท่านหญิงนะคะ ท่านหญิงสิริวัณณวรีมาริยาขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่เชื่อมั่นในมาริยาแล้วก็สนับสนุนมาริยา
เป็นมงคลสูงสุดเลยที่ที่ทำให้มาริยามีกำลังใจ
แล้วก็พี่ๆในวงการทุกคน พี่ๆสื่อมวลชนทุกคน
แล้วก็ในที่สุดแฟนคลับทุกคนเลยค่ะที่สนับสนุน
เรียรู้สึกถึงความรักแล้วก็รู้สึกถึงความอบอุ่นของทุกคนเลย
แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้มาริยาทำงานหนักขึ้น
เป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ผลักดันมาเรียที่จะตื่นขึ้นมาทุกวันแล้วก็ทำให้เต็มที่
แล้วครั้งนี้เนี่ยมารีญากลับมาแล้วมารีญารู้สึกถึงความรักจริง ๆ เลยของทุกคนของชาวไทยทุกคน
แล้วก็รู้สึกว่าใกล้ชิดกับเมืองไทยมากขึ้น
ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นเป้าหมายของมาริยาค่ะ
เพราะว่าในทุกวันนี้มารีญาก็อยากจะทำให้คนไทยมีความสุข
แล้วในขณะนี้เนี่ยที่ได้รู้สึกถึงความอบอุ่น แล้วก็รู้สึกถึง ทุกอย่างที่ พี่ๆทุกคนได้ทำให้มาริยาเนี่ย
ทำให้มารียิ่งจะอยากจะทำทุกอย่างให้เต็มที่มากขึ้นให้ดีที่สุด แล้วก็อยากจะให้คนไทยมีความสุขจริง ๆ ค่ะ

ขอเสียงปรบมือให้กับมาริยาด้วยค่ะ คำมั่นสัญญานี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พูดเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราได้เห็น

ก็รู้สึกอึ้งเหมือนกันค่ะ รู้สึก แล้วขนาดสองสามวัน
ผ่านไปมารีญาก็ยังรู้สึกอึ้งเลยค่ะกับคำถามนี้
แต่ว่าเมียก็ได้คิดแล้วค่ะว่าทำไมเราอึ้ง
ที่เราไม่สามารถตอบได้เนี่ย
ในในแบบที่คนอาจจะคาดหวังเนี่ย
เราขาดอะไรสักอย่างในยุคเรา
แล้วอันนี้ก็ทำให้มาริยายิ่งแบบ
อยากจะทำทุกอย่างได้แบบเต็มที่มากกว่านี้
เกี่ยวกับอาการท้องก่อนวัยอันควรค่ะที่แม่พูดตั้งแต่แรก
อยากจะสามารถ ทำให้คนมาฟังด้านนี้สามารถ
คืออยากให้คนมาช่วยลงทุนในด้านนี้ค่ะ
ลงทุนในเยาวชน ลงทุนในการศึกษา
เป็นอะไรที่ช่วยกับการ talk กับ
อยากจะตั้งใจทำก็ คิดว่าอันนี้คือเหตุผลที่มารีญาสามารถแบบ รู้สึกอึ้งมากค่ะตอนตอนอยู่บนเวทีเพราะว่า
อันนี้อยู่ มาริอาเองก็เสียใจกับร้องไห้เลยตอนที่ลงจากเวทีแล้ว ใช่

เพราะว่านี่ก็ รู้ว่าคนไทยก็คาดหวังว่าเราจะได้มงที่
สาม แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มาทำทำไม่ได้ให้คนไทย

แต่ว่าคิดว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้ค่ะ

รู้สึกอบอุ่นมากค่ะรู้สึกถึงความรักจริง
แล้วก็ทำให้เรายิ่งรักคนไทยยิ่งรักเมืองไทยมากกว่าเดิมอีกที่
บนเวทีก็จริงๆแล้วมาริยาไม่รู้สึกว่าเราเราทำอะไรผิด เพราะว่ามาริยาทำเต็มที่แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง แล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาริยาคิดว่าเราสามารถขึ้นไป top ห้าถ้า top ห้าได้ เพราะว่าเราเราเป็นตัวของตัวเองแล้วเราทำเต็มที่ก็แค่ตอนแรกก็เสียใจค่ะ เพราะว่าเราเราไม่ได้ทำสิ่งที่เราคาดหวังตอนแรก แต่ว่าจริงๆแล้วได้ได้เวลา

ตอนตอนอยู่บนเวทีตลอดเวลา แล้วก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว
เพราะว่านึกว่าทุกคนจะได้ดูแล้วก็แฮปปี้กับทุกอย่าง
แล้วก็มีเวลาที่จะที่จะดีใจกับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ได้มีการพูด
ก็นึกว่าทุกอย่างไม่ไม่ไม่ได้นึกเลยว่าเราเราพูดผิด แต่ว่าเห็นคนเขียนทีหลังก็อ๋อ

ใช่ค่ะอยากอธิบายแล้วคิดว่าเป็นอะไรที่บางบางทีคนจะชอบจับอะไรผิดๆของเราเล็กๆน้อยๆ
แต่ว่าเราต้องแบบเราต้องดูแล้วก็เราเรียนจากนั้นเราไม่ต้องมามาเศร้าไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก
เราต้องเติบโตจากจากอะไรแบบนั้นนะคะ ก็อยากจะให้แฟนๆได้ได้รู้
บ้างแล้วก็ได้ได้คิดบ้างว่าแบบเออถ้ามีใครมา
ก็คิดว่าจะมีคอมเมนต์แบบนี้อยู่แล้วค่ะในในทุกสิ่งทุกคนก็จะมีมุมมองไม่เหมือนกัน
เป็นอะไรที่คิดว่าปกติค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่เราแค่อ่านไป
แล้วก็เราก็คิดไปสักพักแต่ว่าเราก็ต้องวางค่ะ หลายคนเห็นน้ำตาของมารีญาก็เลยแบบเข้าไปคอยแชร์แบบว่าเห็นใจเราว่ายังไงบ้างคะ
ก็จำได้ตอนพี่ออสเราก็อยู่ในห้องมาริยาอยู่หลังจากหลังจากประกวดเสร็จค่ะ
แล้วก็เรียมีความรู้สึกหลายอันมากเลยเพราะว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็เราก็ทำให้ทำเต็มที่แล้วทำเสร็จแล้ว
ก็ตอนพูดออกมาเนี่ยก็น้ำตาออกมาเลย
เพราะว่าเราก็รู้สึกถึงแทนคนไทยค่ะว่าคนไทยเชียร์เต็มที่
แล้วก็อาจจะหวังอะไรสักอย่างแต่ว่าเราไม่ได้ทำได้ขนาดนั้น
ก็เลยรู้สึกรู้สึกเศร้าค่ะตอนแรก
เต็มที่ค่ะ ค่ะ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ก้าวต่อไปของมารีญาค่ะก้าวต่อไปของมารีญาตั้งใจจะทำอะไรบ้างในฐานะ Miss Universe Thailand ค่ะ

ตอนนี้มารียาได้กลับมาแล้ว แล้วก็ได้รู้สึกว่ามีคนจะฟังมารียามากขึ้น
มาริยามีเวทีที่ยิ่งใหญ่มากตอนนี้
แล้วก็อยากจะให้คนอยากจะรวมพลังของทุกคน
มาเอิ่มช่วยมาริยาในในเรื่องของการท้องก่อนวัยอันควร
วันนี้เป็นอะไรที่แมวพูดตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วก็เป้าหมายของมาริยาเนี่ยในสิ้นสุดเลยคือโครงการ
แล้วก็รู้สึกว่าในที่มาริยากลับมาตอนนี้เนี่ย
ก็ได้สามารถทำทุกอย่าง
เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนี้ได้เร็วขึ้น
ก็ดีใจแล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะสนับสนุนมารีญาเรื่องนี้
แล้ววันอังคารมาก็ได้จะจะมีโอกาสไปพบนายก
เรารู้สึกอันนี้เป็นเกียรติยิ่งใหญ่เลย แล้วก็เป็นอีกเวทีหนึ่งของมาริยาที่จะสามารถมีเสียงดังขึ้น
แล้วก็มีเสียงดังขึ้นให้นานาชาติรู้จักเมืองไทยมากขึ้น

จะทำงานเป็นนางแบบมาริยาก็ทำงานเป็นนางแบบข้างๆเรียนไปด้วย
ทำอย่างอื่นไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วย ก็หวังว่ามารีญาก็จะอยู่ในวงการบันเทิงได้ตลอด
แต่ว่าอยากจะโฟกัสไปเรื่องของโครงการของมาริยาค่ะ
ก็คิดว่าสองอย่างทำได้พร้อมกัน
คิดว่าร้องเพลง
ในในบ้านตัวเองก่อนค่ะ

แม่ก็คิดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะแล้วคิดว่า
ขึ้นค่ะ เพราะว่าเราต้องเราต้องรู้หลาย ๆ อย่างในโลกนี้
แล้วเราต้องสามารถตอบได้ไม่ว่าเขาถามอะไรเราก็ต้องตอบในในเชิงบวก
คิดว่าเราต้องฝึกตรงนี้มากขึ้นค่ะ อย่างอื่นเนี่ยก็จริงๆไม่สำคัญมาก
เราแค่ต้องมั่นใจในตัวเอง แล้วสำหรับมาเรียเนี่ย
ถ้าเรามั่นใจในตัวเองคือเรารู้ทุกอย่างพร้อมเราก็ถึงมั่นใจได้
ก็คิดว่าตรงนี้ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย

ที่ลงโพสต์ที่เขียนโพสต์ที่ส่งกำลังใจให้
ไม่ว่าเป็นทางคลิปหรือว่าทางพูดคุยหรือว่าไม่ว่ามาเรียไปไหน
แล้วก็คนก็แบบเจอมาริยาแล้วก็ยิ้มแย้มสดใส
ทำให้มาริยารู้สึกสดใสแล้วก็รู้สึกมีความรักรู้สึกอิ่ม
ก็ขอบคุณมากค่ะที่ทำให้มาริยารู้สึกอิ่ม ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ พี่พี่ๆแฟนคลับอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวมาริยาจะขอเซลฟี่ขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
สักรูปหนึ่งนะคะ ไม่ได้ยาย

สังคมนะคะ การรณรงค์ป้องกันกำหนดที่จะเข้าเยี่ยมคารวะ
พนักท่านนายกรัฐมนตรีที่
ขอขอบคุณเดี๋ยวจะให้ภรรยาขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งสิคะ